เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะฮะมีข้าราชการครูคนหนึ่งเขาก็ขับรถทำธุระ
แล้วก็มีพาวเวอร์แบงค์ซึ่งชาร์จไฟมาเต็มก้อนเลย วางไว้ที่เบาะ
ตัวเองก็ปิดรถแล้วลงไปซื้อของเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนบ่ายสักประมาณบ่ายสอง
ซึ่งมันไม่หนาวเนอะมันร้อนตอนนี้มันร้อน
พอซื้อของเสร็จปุ๊บกลับออกมาโอ้โหตกใจไฟไหม้รถนะครับ
พอเก็บไว้ในรถมันก็เลยระเบิดขึ้นมาไปดูภาพเหตุการณ์นะครับ
โอ้โห

โอ้โห
ออกมาจากการไปซื้อของเห็นอย่างนี้ก็ตกใจสิครับ
นะโชคดีที่เขาเอาอุปกรณ์ดับ
มาช่วยกันดับได้เป็นคลิปที่รถยนต์

เกิดเหตุไม่ได้มีคนนั่งอยู่ในรถนะครับ

พ่นใส่แล้วก็ ดับได้
นะคลิปเนี่ยผู้สื่อข่าว
เขาสอบถามไปยังผู้เห็นเหตุการณ์เขาก็บอกว่ามัน
เกิดขึ้นตอนบ่ายสองของวันที่
ห้า ตุลาคมบริเวณริมถนนร่วมใจสี่แยก

ฮอนด้าแจ๊สทะเบียนกไก่จจเจ็ดห้าหนึ่ง
หก จังหวัดเลยของคุณครูคนหนึ่ง
กำลังไปทำธุระที่ต่างจังหวัด
ก่อนจะแวะซื้อของตรงนี้ครับ
แล้วในรถเนี่ยมันมีพาวเวอร์แบงค์ชาร์จไฟมาเต็มที่
ขณะลงไปซื้อรถขออภัยไปซื้อของไม่ได้เอาเพาะแว้งลงไปด้วย
วางไว้ที่เบาะด้านหลังคนขับ
โอ้โหตะโกนร้องด้วยความตกอกตกใจแล้วก็ตะโกนให้คนช่วย
โชคดีนะฮะคนแถวนั้นมีสติครับ
ดับเพลิงไปฉีดสุดท้ายก็ดับได้
นะฮะมีคุณภาพไหมแล้วก็พอจอดรถเสร็จปุ๊บเนี่ยเอาลงมาด้วย
จะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ได้ด้วยความเป็นห่วงก็ต้องระวัง
ช่วงนี้หน้าหนาวอากาศมันจะแห้งแล้วแดดมันจะแรงกว่าปกติ
เพราะฉะนั้นยิ่งอยู่ในรถมันยิ่งมันอยู่ในสภาพที่อบ